มาดูอีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นคลิปอุบัติเหตุ

รถคันหนึ่งขับมาทางตรง
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไม่เห็นเด็กอยู่กลางถนนเลยนะคะ
ไปชนเด็กเป็นเด็กผู้ชายกลิ้งม้วนต้วนไปเลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะคลิปนี้นะคะ

น้องไล่สกูเตอร์มาใช่ไหมน้องหยุดกลางถนน

ตุ้ม น้องกลิ้งนะคะ
และหลังจากนั้นเนี่ยภาพกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้ทั้งหมด
คนขับรถลงมาเป็นผู้หญิงนะมาพูดคุย
และคนที่นั่งมาด้วยก็ลงมาเป็นผู้หญิงเช่นเดียวกัน
ก็มาพูดคุยมาถามน้องอะไรเป็นอย่างไร

และคนที่เล่นด้วยกันที่ขี่สกูตเตอร์แล้วก็เล่นโรลเลอร์เบรด

มีการพูดคุยกันเล็กน้อยสอบถามว่าเป็นอะไรยังไงกันนะคะ
ช่วงนี้มันปรากฏในคลิปกล้องวงจรปิด
เราไม่เห็นว่าเขาพูดคุยอะไรกันหรือมีการหยิบยื่นอะไรให้กันหรือไม่
แต่เป็นช่วงเวลาที่พูดคุยกันสักประมาณหนึ่ง
แต่สิ่งที่โลกโซเชียลมีเดียสงสัยคือ
คุยเสร็จแล้วทำไมถึงไม่รอพ่อกับแม่น้องมาหน่อยไหม

ผู้หญิงสองคนนี้ยื่นเงินให้เด็กห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง
แล้วก็บอกเด็กว่าอย่าไปบอกพ่อแม่นะ
แบบนี้ไม่ได้ อ๋อเนี่ยค่ะ แสดงถึงความไม่จริงใจนะ
แล้วคนที่เอาเรื่องนี้มาเปิดเผยนะคะก็คือน้า
น้าของเด็กที่ถูกรถชนนั่นแหละนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะคลิปนี้
ดูแล้วเหมือนน่าจะจบลงด้วยดีนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปน้าของน้องคนนี้

ให้รายละเอียดว่าหลานชายถูกรถชนในหมู่บ้าน
คนขับให้เงินหลานห้าร้อยบาทขอจบเรื่อง

ไม่แสดงความรับผิดชอบอย่างอื่นเลย

แม้ว่าทางคนขับจะแสดงความรับผิดชอบด้วยการให้เงินมาห้าร้อยบาทเนี่ย
แต่ครอบครัวก็ยังไม่รู้สึกดีกับการกระทำของคนขับรถ
เพราะดูแล้วเหมือนไม่ค่อยจะจริงใจเลย
ว่าไม่จริงใจคือไม่ถามเลยว่าหนูบ้านอยู่ไหน
เดินไปหาครอบครัวของเด็กคนนี้หน่อยไหม
พูดคุยดิฉันขับรถชนลูกของคุณหลานของคุณนะ
เหตุการณ์มันไม่ได้เป็นแบบนี้เขาก็เลยคิดว่าดูแล้วไม่จริงใจเนี่ยนะคะ
ทั้งนี้บรรดาชาวเน็ตที่ได้ดูคลิปต่างก็เห็นด้วยกับคนโพสต์
ระบุว่าคนขับควรแสดงความรับผิดชอบด้วยการไปพูดคุยกับผู้ปกครองหรือว่าครอบครัว
ดีกว่าจะยื่นเงินจำนวนเล็กน้อยห้าร้อยบาทให้กับเด็ก
นอกจากนี้นะคะมีคนสงสัยด้วย

รถยนต์ที่วิ่งมาทางตรงขนาดนี้
และเด็กอยู่กลางถนนแบบนี้นานแล้ว

แล้วก็เชื่อว่าคนขับอาจจะเล่นโทรศัพท์อยู่หรือไม่
ก็เลยมองไม่เห็นเด็กที่ยืนอยู่กลางถนน
เพราะถ้าเป็นปกติแล้วคนที่ขับรถอยู่

อย่างแรกเลยบีบแตร่เตือนหรือเริ่มชะลอรถ
แต่จากคลิปที่คุณผู้ชมเห็นคือพุ่งมาตรงเลยนะ
ไม่ได้มีการชะลอแต่อย่างใดเลยนะคะ
เรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราติดตามกันต่อแน่นอนนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วจะจบลงอย่างไรและจะติดตามตัวคนขับได้อย่างไรค่ะ